ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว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

เรื่องต่อไปเราไปดูนาทีชีวิตของคุณลุงคนนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าทุกคนกำลังเร่งให้การช่วยเหลือ

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมต้องเฝ้าจับตาให้ดี
ตามต่อกันแบบชัดช่วงหน้าใน
คู่กัดสะบัดข่าว

มาร่วมคอมเมนต์กับเราหน่อยในแต่ละข่าว

ที่ดูแลลูกที่เรียนออนไลน์
ตอนนี้ความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไง

ไม่อยากจะเรียนออนไลน์เลย

เออเครียดขนาดไหนไปดูกันดีกว่าค่ะ
องนึงตลอดเวลาเราไม่ได้องนึงตลอดเวลาจะไม่ได้คนแก่ง แม่ไม่รู้แบบนี้แม่ต้องยอมรับในแบบนี้แม่เคยบอกเลยทำดีที่สุดน้องก็ทำดีที่สุดแล้วทำไมทำไมแม่ไม่ยอมรับมานะ เดี๋ยวจะทำได้

ไม่ยอมรับน้อง แล้วทำไมไม่ยอมรับ อันนี้น้องขี้คาน ก็แม่ยอมรับอยู่ว่าน้องขี้

น้องเป็นแบบนี้น้องเตียวน้องเป็นแบบนี้น้องทำแบบนั้นไม่ได้ ก็ทำการบ้านที่สองสามนา

มีกัน เรียนกันบ้าน เราอยาก รู้นะคนที่เล่นติเกมมัน

อย่างแรกต้องขอขอบคุณทีมงานที่ทำทรัพย์ให้นะครับ
ที่ทำภาษาขึ้นมาให้ คือน้องพูดภาษาใต้อะเนาะ
แล้วอย่างไวค่ะตามส
คือช่วงนี้หลายคนเครียดเรียนออนไลน์
ถูกเรื่องนี้เราก็เลยส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับเจ้าของคลิปค่ะ
คุณแม่นะนางสาวกาญจนาวัลละอายุสามสิบสามปี
คุณแม่บอกว่าจริงก็กะจะถ่ายคลิปเอาไว้ดูเล่น
แต่ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะแล้วก็แชร์กันไปมากมาย
ถามว่าจุดเริ่มต้นมันมายังไง

เธอบอกว่าตอนที่ถ่ายคลิปน่ะก็คือช่วง สองสาม วันมานี้เนี่ย
ก็เห็นน้องน้ำขิงเนี่ยลูกสาววัยเก้าขวบ
เธอบ่นบ่นเรื่องการเรียนออนไลน์ว่า
เรียนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้จะหันหน้าไปถามใคร
อีกทั้งการบ้านในแต่ละวันก็เยอะ
โอ้โหเลยอยากจะหยุดหยุดทำแล้วพักสมองในการเล่นเกม
แต่พอพักก็ถูกแม่ถูกพ่อต่อว่าเป็นเด็กขี้ค้าน

ขี้เกียจมัวแต่ติดเกมเล่นเกมอยู่
เธอบอกพ่อแม่ไม่เข้าใจ
ขอระบายขอระบายความรู้สึกหน่อย

เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่ที่บ้านอยู่ที่สวน

นั่นเหมือนกับว่าการบ้านอะบางทีอะ
คือเขาไม่ได้เข้าใจหมดทุกอย่างที่ครูสอน
เขาไม่ได้เขาไม่คือพอว่าเขาไม่รู้จะถามใคร
อันนี้เป็นปัญหาระดับโลกจริงนะคุณชนะ
น้องนั่งเรียนอยู่คนเดียวไม่ได้ประกบแล้วเด็กจะไปถามใครถ้าไม่เข้าใจใช่ไหม
น้องเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยที่หนูพูดไปทั้งหมดก็เพราะหนูอึดอัดอัดอั้นตานะ
เรียนไปไม่รู้อยากจะไปโรงแรมปกติที่โรงเรียนแล้ว
หนูก็อยากให้โรงเรียนเปิดเพราะว่าหนูไม่อยากเรียนออนไลน์หนูไม่เข้าใจ

ยอมติดโควิดดีกว่าอยู่แบบนี้เพราะหนูอยากทำการบ้าน
มากกว่าแบบมาติดเกมอะ ใช่

ยอมยอมติดโควิดหนูไม่อยากเรียนอยู่
โอ๊ยหนูเอ้ยเด็กอะเนาะ
ค่ะเขาก็อยากจะเรียนให้รู้เรื่องถูกไหมแบบนี้เขาก็อึดอัดขัดใจเหมือนกัน

นะก็ผมว่าก็ต้องช่วยกันนะ จริงนะ คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งที่นะครับ มันพูดยากนะคุณชนะเรื่องเรียนออนไลน์ ค่ะ
เพชรบูรณ์ครับเขาบอกว่ามีเรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้น
เด็กหญิงวัยสิบสามขวบนอนไม่ได้สติลักษณะเนี่ยญาติญาติฟันทงเลยว่าเอาแบบนี้ผีเข้าแน่เลยครับ

นอนอยู่อย่างนี้แล้วมีเสียงแปลกด้วย
นี่เป็นนาทีที่แบบเกิดเหตุการณ์คล้ายกับผีเข้าสิงหรือที่คนในครอบครัวเนี่ยรวมทั้งเด็กเองก็บอกว่าวิญญาณเนี่ย
วิญญาณออกจากร่างด้วยคือเหมือนกับว่าวิญญาณตัวเขาออกจากร่างแล้วผีมาเข้าสิงแทน

นั่นน่ะสิครับแต่ดูจากอาการแล้วร่างเนี่ยกระตุกเป็นพักนะ
ตึก ตึกแบบเนี้ย เออแล้วแต่ละครั้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนี่แบบนี้เนี่ย

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นกับเด็กหญิงนรมนอารามโรธอายุ สิบสาม ปีที่บ้านเลขที่ เก้าศูนย์สี่ หมู่หนึ่ง ตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ที่มาของเหตุการณ์นี้นางจำปีเล่านะคะว่าลูกสาวคนเล็กไปเจอผีในโอ่งหลังบ้าน

ผีที่ว่าเนี่ยมีแค่หัวกับไส้

ตกกลางคืนนะยังยังโผล่มายืนยื่นมือดำมาตรงหัวเตียงอะค่ะ

แล้วคืนต่อมานะน้องนรุมนลูกสาวคนกลางอายุสิบสามปีเนี่ยก็บอกอีกว่ามีผีเข้ามาทางกอไผ่ข้างบ้าน

มาแล้วเนี่ยก็มาจับแขนจนลูกสาวเนี่ยร้องกรี๊ดกระโดดขึ้นเตียงด้วยความหวาดกลัวค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าลูกสาวไปเล่นอยู่หลังบ้านไอ้คนเล็กแล้ว
คนเล็กก็ได้ยินเสียงแบบแห่แห่อยู่ในโอ่งอะค่ะโอ่งของคนข้างบ้าน แล้ววันต่อมาก็ได้ยินเสียงหัวเราะอีก แล้วพอมาตอนกลางคืน ลูกสาวคนนี้ของอายุเจ็ดขวบอะค่ะอาบน้ำตอนประมาณหนึ่งทุ่มนิดๆอะจ้ะ เห็นแบบเป็นผี เป็นผีอยู่ฝั่ง ข้างๆบ้านนะคะ มีแต่หัวกับไส้ไม่มีตัว แล้วพอตอนกลางคืนอีกก็เจอแบบ
ถ้าตามที่เคยได้ยินถ้ามีแต่หัวกระไส้ก็กระสือเลยล่ะ
นางจำปีเล่าต่อนะครับว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยต่อมาเริ่มหนักเลย
น้องนรมนถูกผีนะครับดึงวิญญาณออกจากร่าง
แล้วจากนั้นบีบคอเอามีดแทงส่วนร่างก็นอนไม่รู้สึกตัวนอนนิ่งไปเลยนอนแบบนี้นับชั่วโมง
แม้จะมีคนมาเรียกหลายคนนะถ้าคนข้างบ้านมาเรียกแล้วช่วยเขย่าตัว ก็ไม่ตื่นอะ
ส่วนน้องนรมนเนี่ยก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะบอกว่ามีผีปอบมาพาวิญญาณไป
แต่ยังดีที่มีพี่ชื่อไก่นะฮะพี่ไก่ที่ชื่อหมื่นแดงช่วยเอาไว้พี่ไก่ที่ชื่อหมื่นแดงไก่
ในความฝันเขาเออทำให้ต่อสู้กับผีปอบจนพี่ไก่เนี่ยพากลับมาได้ค่ะ

พาหนูออกจากร่างไม่รู้มันพาไปที่ไหนมีแต่หนูพวกพวกผีปอบ
แล้วทีนี้ก็มีพี่ไก่ชื่อเงินแดงเขาก็บอกว่าให้หนูกระโดดลงมาจากต้นไม้
เริ่มมีมีดมาที่มือหนูสองข้าง

แต่น้องก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นความฝันของน้องเขา
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยครอบครัวเชื่อนะ

เพราะว่าเคยมีพระนิมิตเห็นผู้หญิงแก่ใส่เสื้อหม้อห้อม
เดินวนไปวนมาล้อมลูกสาวเต็มไปหมดครอบครัวเลยสบายใจคุณชนะ
อ้าวหลังเกิดเหตุนะครับนางจำปีพาครอบครัวเดินทางไปที่วัดถ้ำแก้วตำบลลาดแคอำเภอชนแดนจังหวัด
ซึ่งก็เคยเดินทางไปบวชจำศิลป์แล้วก็เชื่อว่ากุมารทองที่เนี่ย คอยให้ความช่วยเหลือ
พาวิญญาณลูกสาวกลับสู่ร่างได้ทุกครั้งหลังจากถูกผีดึงวิญญาณออกไป
ครอบครัวเลยเดินทางมากราบไหว้ขอพรพร้อมได้นำภายใน สิทธิ์แห่งนี้ด้วย
เพื่อช่วยเสริมพลังคอยปัดเป่าสิ่ง
เนี่ยฮะลักษณะเป็นอย่างนี้กระโหลกลิงเนี่ย
ก็เป็นการทำพิธีทำความแต่แค่นี้ไม่พอคุณชนะ
ยังไงก็ตามครอบครัวบอกว่าอยากจะพามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มองไม่เห็นหน่อย
เพื่อความสบายใจของทุกคนเนี่ยน่าสงสารจริง
เชื่อนะถ้าเป็นไปได้ถ้าหมอปลาสามารถช่วยได้ก็อยากจะให้ไปช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยนะครับ ค่ะ
ไปดูเรื่องความรุนแรงในครอบครัวกันหน่อยนะครับ
ตัวลูกนี่แหละครับไปทำร้ายแม่ในวัยชราโอ้โหถึงขั้นหัวแตกเลยนะครับ
สีแดงผมไม่ไปหาผมไม่รู้จัก อ้าวที่เห็นอยู่เนี่ยทางตำรวจเขาพยายามเจรจานะ
ค่ะ เออเนี่ยแหละครับคือทางตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีนะ
เข้าจับกลุ่มตัวนายเต้ยอายุยี่สิบห้าปีที่บริเวณบ้านพักกลางทุ่งนา
บ้านหนองไหลตำบลหนองคอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
เขาน่ะมีอาการคุ้มคลั่งครับ ทำร้ายแม่ตัวเอง หัวแตกเลยนะ
เท่านั้นไม่พอแขนหักอีกแล้วยังทำลายข้าวของภายในบ้านอีกอะ
คุณชิสา อาการแบบนี้ไม่ปกติแน่แน่แล้วระหว่างที่พูดคุยเนี่ยค่ะ
นายเต้ยก็กระวนกระวายพูดจาไม่รู้เรื่อง พูดแบบโอ๊ย นี่นี่
ผมไม่ได้ฆ่าใครไม่ได้ทำร้ายใครบอกประจวบทำประจวบทำ
ประจวบไหนไม่มีไปพูดถึงใครอีกนะแล้วพูดถึงบอกว่า
ไม่มีนายพลท่านไหนมาช่วยผมเหรอนายพลยังไงคนที่ชื่อพล
เออไม่รู้สิเขาหมายถึงใครแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมที่จะให้ตำรวจจับง่ายแถม
ให้ตำรวจถอดกุญแจมืออีกโอ้วุ่นวายไปหมดอะค่ะ คืออย่างงี้
คุณชิสาน่าเห็นใจที่สุดคือตัวคุณแม่ครับ อายุแปดสิบเอ็ด
ปีแล้วค่ะ ใช่ครับถูกนายเต้ยทำร้ายนะครับเจ้าหน้าที่ก็พาตัวมาที่
โรงพักนะครับสภาพอย่างที่เห็นศีรษะแตกนะพามาที่โรงพัก
เท่านั้นไม่พอแขนซ้ายหัก น่าเห็นใจมากนะครับ
ค่ะ เจ้าที่ประถมพยาบาลต้นแล้วก็นำตัวเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลต่อเลยฮะ อ่าคุณยายก็บอกว่าเธอมีลูกชายนะ
แล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายตัวเองอยู่เป็นประจำอืม
ก็คือชอบใช้ฝ่ามือตบหัวตีแขนเตะแล้วก็ใช้เท้าเหยียบหัวจนสลบอะค่ะ
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีนะที่ตำรวจมาช่วยได้ทันไม่งั้นคุณยายบอกอาจจะตายก็ได้อะ
ส่วนสาเหตุบอกเลยว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรที่ลูกชายคุ้มคลั่งแบบนี้
คือตัวคุณแม่เองก็บอกว่าเหล้าเนี่ยลูกชายก็ไม่ได้ดื่มนะ
ยาบ้ามีไหมสารเสพติด แม่เขาก็บอกว่ายาบ้าเขาก็ไม่ได้เสพไม่ได้ติดยา
แต่ก็บอกกับทางตำรวจว่าเขาน่าจะป่วยยังไงช่วยพาไปรักษาหน่อยฮะ

เขาทั้งเตะ ทั้งตบ แล้วตีนขึ้นมาหยับตรงหัวนี่เหยียบทั้งสองขาเลย

ไปอยู่นั่น สามเดือน ก็ไม่มียาบ้า แต่เคยทำคนอื่นเขาครั้งหนึ่ง
คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยตำรวจควบคุมตัวนายคนนี้
สงบสติอารมณ์ก่อนที่สพเมืองอุบลราชธานี
ส่วนการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายมันดาต้องสอบปากคำผู้เป็นแม่อีกครั้ง
และจากการตรวจปัสสาวะก็ไม่พบสารเสพติดจริง
ไม่แน่ใจว่าคุ้มคลั่งเนี่ยเกิดจากการใช้สารกระตุ้นตัวใด
หรือมีอาการทางจิตประสาทหรือไม่
คือถ้ามีอาการตรงนี้รีบส่งตัวไปรักษาเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการควบคุมตัวเองไม่ได้

เดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้าของเรื่องนี้นะคะ
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ต้องพูดเลยนะว่ามาผิดบ้านซะแล้ว
สองโจรนี้ช่างไม่รู้อะไรเลย

มาขโมยรถแล้วขโมยรถใครรถตำรวจ
แล้วงานนี้สองโจรจะแถยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
ไหม ใช่ไหม

มาแล้วใคร ฮะ

ครับผมจำผิดบ้าน แถไป แบบนี้เลยนะ โอ้ยโ ถ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องของเรื่องคือโจรสองคนเนี่ยมาเหมือนด้อมมอง
มาดูรถที่จอดอยู่หน้าบ้านของตำรวจนายหนึ่ง
ซึ่งบ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นร้านตัดผมด้วยเป็นร้านทำผมอะนะคะ
แล้วก็ทำยังไงต่อเดินไปดูที่รถเปิดประตูรถทั้งสองฝั่งแต่เปิดไม่ออกไง อ๋อ
ระหว่างนั้นแหละค่ะแฟนสาวของตำรวจที่อยู่บ้านได้ยินเสียง
ก็ถามว่าเออมาทำอะไรชายสองคนนี้ก็บอกว่าพี่ให้มาเอารถ
แต่เธอรู้สึกแหม่งแล้วไงแฟนของคุณตำรวจอะ
เธอเลยออกอุบายไปว่าเอางี้เอางี้ไม่รู้กุญแจอยู่ไหน
ยังไงยังไงเดี๋ยวโทรไปถามเจ้าของให้เอาไหม
รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบไปเดี๋ยวโทรตามให้

ก็อยู่รออยู่นะ ใช่สองโจรที่เขาหลงอุบาย
รอเลยกะว่าเดี๋ยวได้กุญแจเนียนขับออกไป
นั่นน่ะสิสุดท้ายไงคุณตำรวจมาถึง
จับตัวได้ทั้งสองคนยอมสารภาพค่ะ
เพราะเถียงไม่ขึ้นจริงนี่แล้วก็บอกว่าโอ้โห มาแล้ว
จังหวะดีดีนะคะคือเขาบอกว่าเขาตกงานไงคุณไม่มีเงิน
คงจะขโมยรถเนี่ยเพื่อไปขายหรืออะไรก็ว่าไปอะค่ะ
แต่ตำรวจก็ไม่ยอมหรอกเนอะพอจับได้ปุ๊บพาไปตรวจปัสสาวะหน่อยสิ
เป็นเรื่องปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะคุณ
ถูกดำเนินคดีไปอีกนะคะ มันเริ่มต้นจากยาเสพติดแท้ๆแล้วก็นำพาไปสู่สิ่งอื่นอีกเยอะ
บัติเหตุอาทยากรรมฆาตกรรมมากมายจากยาเสพติด
คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของคนฉลาดกันไหมคะคนฉลาดมักจะทำได้ จริง

ตักไอ้นั่น เอ็นโง่ที่ตายตายเนี่ยไอ้ชักก็เป็นหัวหน้า เอา
ถ้วยก็ล้างเป็นให้ล้างรถก็ล้างก็เป็นให้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดบ่เป็นโง่คือสิตายนี่ฉลาดเฮ็ดเป็นทุกอย่าง
อย่างนี้ สิคนเก่งต้องอย่างนี้ อ้าวก็ในเมื่อ ฉลาดมาก เออ
อันละเมีย ทำอะไรไม่ได้เลยซักผ้าก็ไม่เป็น
เป็น ไม่ได้ ถ้าล้างรถก็ไม่ได้ ทำกับข้าวยิ่งแล้วใหญ่
ไม่เคย เพราะฉะนั้นงานทุกอย่างเราทำเอง
เราคนเก่งเราคนฉลาด ดีค่ะถ้าดิฉันได้สามีเก่งและฉลาดแบบนี้
ดิฉันก็ยอมโง่ค่ะ โอ้ดีเพราะคุณปรบมือให้ชื่นชมค่ะนะ
ยอดสุดยอดจริงเป็นสามีแห่งชาตินะคุณชนะดูเอาไว้
คุณต้องฉลาดแบบนี้นะคะ ดีดีฉลาดแบบนี้แหละดีแล้ว
ปลอบใจตัวเองไว้นะคุณผู้ชมฮะไปดูนาทีระทึกกันหน่อยละกัน
พ่อเท่าวัยเจ็ดสิบเก้าปีโอ้โหต้องร้องขอให้คนมาช่วยนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่ ดินสไลด์จนทำให้ห้องครัวของคุณตาท่านเนี้ย
มันไหลลงมาแล้วมันทับตัวร่างของคุณตาท่านนี้ครับ
นะครับยังติดอยู่นะครับแต่ผู้บาดเจ็บนะครับยังอ่า
ยังยังมีอาการดีอยู่นะครับ ยังไม่เป็นลมยังไม่อะไรนะฮะ ลงทับลงล่าง อ่า
พี่น้องที่อยู่ข้างบนนะครับถอยออกจากบริเวณน้ำไหลนะครับ
เพราะว่ามันพังลงมาเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นสภาพบ้านนะครับที่ เอ่อ
ลงมานะครับ เป็นห้องครัวนะครับลงมาทั้งห้องเลย
สไลด์แผ่นนะครับที่ทับอยู่นะครับ เป็นแผ่นแผ่นพื้นนะครับ
กับแผ่น ผนัง ได้ไหมได้ไหม หนึ่ง
ค่อยๆอ่าออกไหมลุง

ยังยัง ออกไหม ออกแล้ว แป๊มแป๊มแป๊ม ไม่เดี๋ยวแล้ว ไม่เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขานี่ขานี่ขานี่ เอาเอาขึ้นแกขึ้นเลยเอาแกขึ้นเลยตอนนี้ออกได้แล้วครับตอนนี้ออกได้แล้ว เอา ร่วมด้วย
ช่วยกันหน่อยล่ะครับเป็น นาทีที่เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยข่าว ค่ะ
ภาพพิศนุโลกนะครับ พร้อมกับชาวบ้าน
ในหมู่สองบ้านวังเป็ดตำบลบางรกรรมอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษณุโลกครับ
ช่วยเหลือครับช่วยเหลือคุณตาท่านนี้แหละครับ
ถูกขาขาถูกทับด้วยแผ่นปูนพื้นบ้าน
ถามว่าไปเจออย่างนั้นได้ยังไง

ห้องครัวไหลลงไปในแม่น้ำอย่างนี้เลยอะ

ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณสักชั่วโมงครับ

แล้วก็นำตัวส่งให้แพทย์รักษาที่
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
อะทราบชื่อผู้บาดเจ็บนะครับก็คือ
นายชัวมีแหยมอายุเจ็ดสิบเก้าปีมีบาดแผลนะที่ศีรษะ
และเจ็บปวดฟกช้ำที่บริเวณขาทั้งสองข้างเลยคุณชิสา
ส่งไปรักษาตัวแล้วก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านวังเป็ดหน่อยค่ะ
ผู้ใหญ่นิรุธนาคเจือทองนะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกของหมู่บ้านเลยที่เจอหนักขนาดนี้
เพราะว่าฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะทำให้ดินที่ยื่นออกจากตัวบ้านประมาณเจ็ดเมตร

ก็เลยสไลด์ลงไปในแม่น้ำยมค่ะ
ส่วนตัวห้องครัวที่ยื่นออกมาจากบ้านประมาณสี่เมตรก็เลยถล่มไหลลงไปด้วยนะ

ก่อนเกิดเหตุทราบว่านายชัวเจ้าของบ้านได้ยินเสียงดังหลังบ้าน
และสุนัขที่เลี้ยงไว้มันเห่าเสียงดัง
ตัวนายชัวเลยเดินเข้าไปดูในห้องครัวเพื่อมองลงไปแม่น้ำด้วย

โอ้โหห้องครัวมันก็ไหลลงไปแบบนี้ครับ
นายชัวก็ไปเลยพร้อมข้าวของลงแม่น้ำตรงข้างทางไปแบบนั้น

ใช่ครับขึ้นจากน้ำไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วก็พยายามร้องเรียกนะให้ชาวบ้านช่วย
เออนะคะทีนี้เราไปถามนางล้วนมีแหยม
อายุแปดสิบสามปีภรรยาของคุณตาชัวแล้วกัน
คุณยายล้วนบอกว่าตื่นมาประมาณสักตี
ห้าหุงข้าวสวดมนต์แล้วก็ตั้งหม้อข้าวเอาไว้
อุ่นกับข้าวเตรียมจะไปใส่บาท
จากนั้นก็มานั่งรอสามีจนใกล้เวลาที่พระจะมาแล้ว
ก็เลยยังไม่เห็นเดินเข้าไปตามในบ้านหาไม่เจอ
ไปดูที่ที่นอนก็ไม่มีหาทั่วบ้านเลยนะคะ
ไม่เจอก็เลยเดินไปในครัวค่ะ นั่นแหละ
พอมาถึงครัวเท่านั้นแหละคุณชนะ

ครัวก็หายค่ะ หายไปหมดเลยค่ะ นั่นน่ะสิ
แล้วก็ยังได้ยินเสียงของสามีเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
เธอเองก็ตั้งสติรวบรวมสติทั้งหมด
วิ่งไปตามลูกสาวที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามมาช่วย
แล้วชาวบ้านเองก็มาช่วยกันจนกระทั่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ถามว่าความเสียหายมีอะไรบ้างก็ทั้งครัวนั่นแหละฮะ

ดูไปดิฮะมีอะไรบ้างตู้เย็นอย่างนี้
ส่วนตัวบ้านนั้นเดี๋ยวจะให้ทางวิศวกรมาตรวจสอบนะ
ว่ายังมีความปลอดภัยยังสามารถอยู่ต่อได้หรือไม่
แล้วทางอำเภอนะครับอำเภอบารกรรมเนี่ย
ประสานไปยังกำนันและผู้ใหญ่บ้านให้เร่งประชาสัมพันธ์
ประกาศแจ้งเตือนประชาชนนะครับในพื้นที่ริมแม่น้ำยม

เผชิญกับเหตุน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเนี่ย

ต้องเฝ้าระวังสำหรับบางระกรรม มันจะมีแค่ว่ามา มามากหรือมาน้อยเท่านั้นเอง ตอนกลางของประเทศ
แต่ทุกครั้งมาทุกรอบ แล้วก็ต้องเจอไม่หนักก็เบานะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมรับมือให้ดีช่วงนี้ยิ่งฝนตกชุกด้วย
ไม่ใช่แค่พิศนุโลกถัดมาหน่อยแถบอีสานติดกับกลางที่ชัยภูมิ
หินขนาดใหญ่คุณผู้ชมมันสไลด์ลงมาทับโรงพยาบาลสนาม
แต่งานนี้เคราะห์ดีตรงที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
โอ้โหคุณชนะต้องบอกอย่างนี้นะ

คือเหตุการณ์เดียวกันเพียงแค่ว่ามาจากมุมกล้องหลายมุม

หินค่ะหินมันพังถล่มลงมาจากภูเขา
ไหลทับโรงพยาบาลสนามซึ่งจุดนี้ปกติแล้วเป็นอาคารที่พักสงฆ์
ของวัดเขาถ้ำพระตำบลแหลมทองอำเภอพักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ

เสียงเนี่ยดังสนั่นกระหึ่มไปทั่วค่ะ
ตอนนั้นกำลังหันพระตาหาวได้ยินเสียงดังคล้าย

ทำให้บริเวณด้านหลังวัดเนี่ยโอ้โห
คือเขาต้องหยุดก่อนเลยนะไอ้เสียงมันดังกลางวานมากอะ
หยุดกิจกรรมทางสงฆ์ก่อนแล้วรีบออกไปดู
ที่บริเวณที่มันเกิดเสียงดังสนั่น
ก็ปรากฏพบก้อนหินขนาดใหญ่สองก้อน
เนี่ยเบลอเทอร์
มันสไลด์ลงมากองทัพอาคารบางส่วนไป
ค่ะไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมวันต่อมา
วันที่สามก็ถลายลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะมันสไลด์ลงไปทับอาคารที่พักคอยค่ะ

เพราะดีที่ว่าขณะเกิดเหตุผู้ที่เข้าอยู่อาศัยจำนวนสิบรายเนี่ย

ที่โรงพยาบาลพักดีชุมพลตั้งแต่หกโมงเช้า
เลยไม่มีคน คือต้องพูดตรงนะ

ไปถามนางสาวอัชราอาสาสู้นะครับ
นายอำเภอภักดีชุมพลที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ก็บอกว่าสาเหตุคาดว่าเกิดจากดินตรงนั้นมันอุ้มน้ำฝนปริมาณมาก
จากวัดเขาถ้ำพระ
ตั้งอยู่ที่บริเวณยอดเขาพญาฟอ
ซึ่งเป็นต้นน้ำชีและเป็นภูเขาหินปูนที่ดินเนี่ยอุ้มหินอุ้มน้ำเอาไว้
พอไม่ไหวมันก็เกิดการสไลด์ลงมาตามที่เห็นนะฮะ
มีหินที่อยู่บนภูเขานะคะไหลลงมา
แล้วก็มาโดนบริเวณห้องน้ำของจุดพักคอยของตำบลแหลมทองค่ะ
ซึ่งก็ตั้งอยู่ในถ้ำพระนะคะของตำบลแหลมทอง
แต่ว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนั้นเนี่ย เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ
แล้วก็คนที่ไปพักคอยตรงนั้นคือได้ออกเข้ามาเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วตั้งแต่วันก่อน
ก็เท่ากับว่าณเวลาที่เกิด
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะผู้ที่เข้ารับการรักษาตัวผู้ป่วยผู้กักตัวต่าง
ก็ถูกย้ายไปพักที่ศูนย์พักคอยวัดแหลมทองวนารามที่อบตแหลมทองอำเภอภักดีชุมพล

ถูกค่ะแล้วก็ตกตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะคะ
ยังไงก็เตรียมข้าวของเอาไว้อบพยพขึ้นสู่ที่สูง
หรือว่าถ้าตัวเองอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยออกไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
และเกี่ยวข้องกับเรื่องใกล้ตัวมากก็คือเรื่องของการซักผ้าในร้านที่รับบริการ
ต้องเอาของที่อยู่ในกระเป๋าในเสื้อออกให้หมดนะ
ถ้าใครลืมไฟแชคเอาไว้หรือวัตถุไวไฟไว้อาจจะเป็นแบบเหตุการณ์นี้ก็ได้ค่ะ
โห

ไม่ใช่อบแห้งแล้วเขามีแต่ซักเปียกซักแห้ง

ซักร้อนจนไหม้เลยอะค่ะ
แล้วก็มีผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้นำมาเผยแพร่
บอกว่าไฟไหม้ในเครื่องซักผ้าแบบฝาเปิดด้านหน้านี่นะคะ

แล้วก็ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลย
พบว่าเหตุการณ์นี้อยู่ที่ร้านซักผ้าหยดเหรียญแห่งหนึ่ง

ในตะบนในเมืองจังหวัดชายภูมิช่วงสามทุ่มกว่า
โอ้โหนี่ต้องดับอย่างนี้เลยนะ
คือในช่วงที่กำลังไหม้ลูกค้าทุกคนต่างหนีเอาตัวรอดก่อนล่ะ

คุณแม่พยายามดึงตัวเด็กน้อยออกมาด้วยครับ

โอ้โหเอาจากนั้นไม่นานนี่ชายคนนี้นะครับ

นี่คุณดูช่วงที่คุณแม่ดึงลูกออกมานะ

ค่ะสาเหตุของการเกิดเพลิงไฟนี่นะคะ
คิดว่าน่าจะเกิดจากการทำงานผิดปกติของเครื่อง
หรือผู้ที่นำเอาผ้ามาซักอบแห้งเนี่ยนะ
อาจจะลืมไฟแชคไว้ในกระเป๋ากางเกงที่นำมาซัก

พอเครื่องอยู่ในโหมดปั่นอบแห้งเนี่ย
อาจจะทำให้เกิดความร้อนจนมันระเบิดแล้วเกิดไฟไหม้

เพราะตอนที่กำลังปั่นแห้งมันจะหมุนเร็วมาก

เดี๋ยวถ้าสาเหตุที่แท้จริงตรวจสอบยังไงก็เดี๋ยวเล่าสู่กันฟัง
แต่เห็นแบบนี้เตือนกันเอาไว้ก่อนนะคะ
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุใกล้ตัวที่เกิดขึ้นได้นะคะ

ไปดูเรื่องของสามีภรรยากันบ้างดีกว่าคุณชิสา
คืออยากให้ภรรยาทุกคนโปรดฟัง
แล้วก็ดูคลิปต่อไปนี้คุณสามีใจกล้าเขาออกมาเปิดเผยถึงความในใจ

แต่เป็นวิธีอะไรบางอย่างที่ผมเองก็อยากจะรู้
คุณผู้ชมอยากรู้ไปติดตามดูเลยฮะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าชีวิตคู่ลิ้นกับฟันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง เป็นเรื่องปกติ แล้วเราเฉพาะผู้นำเราเป็นผู้ชายครับ ต้องเอาให้อยู่ครับผม เอาไม่อยู่เดี๋ยวเหิมเกริมขึ้นมา ลงไม้ลงมือต้องเอาให้หนัก ไม้ต้องให้พร้อม
ลงไปเลย ไม้กวาดไม้ถูพื้น

เตรียมไว้พร้อมเขาซักเราตากขวาดเราถู
สุดท้ายเขานั่งดู ทำจนเสร็จ ชอบชอบ
ชอบต้องพร้อมนะคุณ

ไม่กวาดไม่ถูพื้น

ลงเลยไม้กวาดไม้ถูพื้น

เขาทำจนเสร็จแล้ว

ก็เป็นอย่างนี้แหละวิถีพ่อบ้านอะเนาะ

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า

ตัวแค่นี้ถึงต้องโทรหาตำรวจ

ถ้าอยากรู้กลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว

อยากให้คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้

โทรศัพท์ไปแจ้งความกับทางตำรวจ

จับพ่อเรื่องอะไรทำไมต้องจับพ่อด้วยอะ
จับพ่อเรื่องอะไรลูก
ปะโถไอ้ลูก
ลูกคุณน่ารัก น่ารักมากลูกถูกใจแม่
แม่ก็สงสัยอยู่นานว่าเงินแม่ไปไหน
ก็นึกว่าขโมยที่ไหนได้คุณพ่อ
คุณพ่อบอกอะไรรู้ไหมตำรวจช่วยมาจับเลย
ถ้าเกิดว่าขืนอยู่ต่อจะโดนลงทันจากคุณแม่หนักกว่าเดิมแน่เลย
เออยอมไปอยู่ห้องขังดีกว่าเพราะไม่งั้นอาจจะได้ไปห้องฉุกเฉินแทน
และวันนี้คู่กัดสะบัดข่าวของเราจะลากันไปด้วยภาพเอวเด้งของการเสิร์งของหมอแคนค่ะ
อย่าลืมติดตามข่าวเย็นไทยรัฐนะครับต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ